ส่วนพระรูปนี้เนี่ยอันนี้ไม่ปกติแน่นะฮะ
พระขับรถเราอาจจะเห็นเป็นเรื่องปกติ
แต่ความจริงสำนักพุทธบอกไม่อยากให้ขับหรอก

เพราะว่าพระขับรถที่ผิดแน่หนึ่งอย่างก็คือไม่มีใบขับ

พอไปตรวจสอบไล่กันจนทันเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยก็มาเอ้าคนขับนี่พระรูปนี้เลย
กินเหล้านี่หึงเลย
ถนนตัดใหม่ทางไปอำเภอกุชินารายนะครับที่กาลสินนะครับ
สพเมืองกาลสินก็ไปตรวจสอบหลังชาวบ้านแจ้งว่าโอ้โหรถยนต์คันนี้ขับสายไปสายมา
สุดท้ายเนี่ยไปจอดอยู่นู่นฮะไล่ไปเนี่ยเปิดไซเรนไล่เลยนะฮะ
ขับหนีนะครับไม่จอดนะครับเร่งเครื่องสายไปสายมาเหมือนเดิม
ไปจอดหน้าวัดดงสว่างใต้คนขับลงมาจากรถ
ตำรวจกับกู้ภัยนี่ทั้งอึ้งทั้งงงค่ะพระนะฮะพระสงฆ์นะครับ
ชื่อพระนิกรอายุสี่สิบเอ็ดปี
คือไอ้รอยบุบนี่ก็ไม่รู้ว่าบุบเก่าบุบใหม่ด้วยนะไปชนอะไรมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตำรวจก็ถามว่าอ้าวทำไมขับรถอะไรแบบนี้ทำไมขับออกมาเองอะ
คือพระรูปนี้บอกไม่มีลูกศิษย์ทำไมไม่หาลูกศิษย์อะไรมาขับให้
พระนิกรบอกว่าอ๋อไม่มีคนขับหรอกมีแต่พวกขี้เมา

พี่ขับมาจากไหนครับเนี่ย มาจากบ้านคนงามครับ
เกณฑ์มานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่เกิดเหตุอีกทีโอเคโอเค
อยู่ที่ดุลพินิจของร้อยเวรถ้าร้อยเวรต้องการเป่าท่าน
ท่านก็ต้องให้ความร่วมมือด้วย
แต่ถ้าเกิดแอลกอฮอล์มันไม่ขึ้นก็คือไม่มีอะไรนะครับ
แล้วก็ต่อไปท่านให้ลูกศิษย์ขับเถอะครับเชื่อผม
มันไม่มีคนขับมีแต่ขี้เมา นี่
เขาบอกไม่มีลูกศิษย์ขับให้มีแต่แม่ลูกศิษย์มันขี้เมา
เลยต้องขับมาเองพระเลยต้องขับมาเอง
แต่ตำรวจกับกู้ภัยบอกว่าชาวบ้านเขาแจ้งไปเนี่ย
โหรถคันนี้ขับสายไปสายมาเนี่ยฮะ
ข้างทางแกไม่ได้ใส่เสื้อไม่ใส่อะไรนะใส่ครึ่งท่อน แล้วสงสัยแกเห็นผมเปิดไฟมั้งแกก็ปิดประตูรีบขึ้นรถผมก็เลยลอดใต้สะพาน
อะไรอย่างนี้จนนั่นแหละจนถึงนี่เลยพี่
พานก็ขับตามแกมาตามมาเรื่อยผมก็พูดใส่ไมค์วิทยุลำโพงบอกจอดจอดครับจอดครับ
สุดท้ายฮะที่ว่ามีแต่ลูกศิษย์ขี้เมาไม่มีใครขับรถให้เนี่ย
ตำรวจก็เลยนำพระนิกรไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายซะหน่อยนะฮะ
ท่านผู้ชมฮะสองร้อยสี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ไม่ต้องสืบเลยทีนี้ ก็ดำเนินคดีแจ้งข้อหากันไป
แล้วก็ให้ศึกไปเรียบร้อยแล้ว